ต่อค่ะในต้อยที่กระบี่อ้างว่าเสพยาบ้าสิบเม็ดเม็ดละสามสิบบาท
ขับรถไปชนรถจักรยานยนต์ของเด็กนักเรียนชั้นมหก
น้องเขาวิ่งหนีตัวเองหยิบปืนออกมาจากในรถ
ยิงไล่หลังน้องเขาคนละนัดคนละนัดคนละนัดเสียชีวิตสามศพ
แล้วจับตัวไปเนี่ยอยู่ในห้องขังที่โรงพัก
กว่าจะสอบปากคำได้นะที่เราเล่ากันไปอะ ข้ามวันข้ามคืนอะ
ไปทำร้ายผู้ต้องหาคนอื่นจนต้องแยกครั้งเดียว
กว่าจะสอบปากคำได้ก็นอนสลบสไหลพูดวกไปวนมาวันนี้
เป็นแบบนี้ค่ะ อนุญาตมาเยี่ยมใช่ไหมเนี่ย
วันนี้ก็ยังสลบสลายอยู่ค่ะพี่อุ๋ยค่ะ นอนเลย
ยังหลับอยู่ในห้องขังที่สพเขาพนมที่กระบี่นะคะ
ในต้อยนายธีรศักดิ์บุญเรืองอายุสี่สิบสอง
สงสัยอาการหลอนควรจะหายไหมคะมันหลายวันแล้วนะพี่อุ๋ย
ทำไมไม่ดีไม่ดีขึ้นสักทีไม่หายสักที
นั่นน่ะสิกว่าจะให้ปากคำได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่ทำไมมันยากเย็นเหลือเกิน อิดโรยนอนแบบนี้ค่ะอืม
มีการเปลี่ยนเสื้อตัวใหม่ นี่นะคะเป็นสีเหลือง
เป็นตัวที่ภรรยานำไปเยี่ยมเมื่อวาน แล้วก็หน้าห้องขังอย่างที่เห็น
ก็จะมีถุงอาหารมีน้ำมีอะไรเราเปรียบเทียบภาพให้ดูนะคะ
ว่าเขาเปลี่ยนเสื้อเป็นเสื้อสีเหลืองภรรยาเอามาให้
เก้าโมงครึ่งวันนี้ค่ะตำรวจนำตัวในต้อยขึ้นรถคุมขัง
คุณผู้ชมคะขนาดขึ้นรถจะพาไปฝากขังที่ศาล
ยังต้องแยกเดี่ยวเลยพี่อุ๋ย
ไปรวมกับผู้ต้องหาคนอื่นไม่ได้นะอืม
แยกขึ้นรถจากผู้ต้องหาคนอื่นอีกแปดคนนะคะครับ
ต้อยคือแยกไปเลยอะ ต้องนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดกระบี่
เงื่อนเวลาในขั้นตอนของกฎหมายนะคะ ครับ
ชาวบ้านรู้ข่าวมาดู มาดูในต้อยมารอดู
ระหว่างนำตัวในต้อยออกมาทีมข่าวก็พยายามจะถามแหละว่า
มีอะไรจะพูดไหมจะฝากอะไรถึงครอบครัวผู้เสียชีวิตไหม

พี่บ่าวมีอะไรอยากจะบอกกับครอบครัวผู้เสียชีวิตหน่อย

ษเขาหน่อยไหมครับ เรารู้สึกผิดไหมพี่?

รู้สึกผิดไหมอยากจะขอโทษไหมพี่บ่าว?

โทษเขาหน่อยไหม เขามีอนาคตแล้วแบบ เดี๋ยวขอโทษไหม
อยากจะบอกอะไรถึงครอบครัวเราหรือเปล่าพี่ บอกอะไรบอกครอบครัวเราไหม
อนุญาตนะครับขออนุญาต ผู้เสียชีวิตไหมอยากจะขอ
โทษเขาไหมฮะอยากจะขอโทษครอบครัวไหม

มีรถประกบสี่คัน
คันเลย โอ้โหคุณผู้ชมแล้ว

ตำรวจคัดค้านการประกันตัวนะคะ

ไม่มีญาติมายื่นเรื่อง

สุดท้ายก็ต้องควบคุมตัว
ในต้อยเข้าเรือนจำจังหวัดกระบี่ค่ะ อ่า
แต่ให้ข้อมูลคุณผู้ชมเพิ่มเติมอีกหน่อยมันมีผู้ต้องหาเพิ่มอีกนะคะ
อีกแปดคนขึ้นรถอีกคันนะคะที่ต้องพูดถึงก็เพราะว่าผู้ต้องหาแปดคนนี้
คือจับกลุ่มจากการขยายผลคดีของต้อยนะ อ๋อเหรอ
ต้อยซื้อยาเสพติดจากใครอะไอ้ที่บอกเม็ดละสามสิบแล้วเสพไปสิบเม็ดอะ
บอกไปซื้อจากผู้หญิงคนหนึ่งที่สินปุ่น แต่พอขยายผลแปดคนเลยนะพี่อุ๋ย
ไม่ใช่ผู้หญิงคนหนึ่งนะ นี่นี่ อ่าดีแล้วฮะดี อ่า
ซื้อยาบ้ามาจากผู้ต้องหากลุ่มนี้ค่ะครับตำรวจไปจับตัวมา
แต่ไม่เจอของกลางนำตัวมาดำเนินคดี
โดนข้อหาเสพยาเสพติดไปเจ็ดคนอีกคนนึงเจอยาบ้าติดตัวอยู่เม็ดนึง
โดนข้อหาครอบครองยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือยาบ้าเพิ่มไปด้วย
ป้าของในต้อยมาเยี่ยมหลาน คุณผู้ชมคะ ครับ
ป้าของในต้อยบอกว่า ต้อยหลานชายป้าเป็นคนดี
ขยันทำมาหากิน แต่เรียนไม่ค่อยเก่ง แล้วยังไงอะ
ก็ยาบ้าเนี่ยแหละมันทำให้หลานเป็นแบบนี้ เอาแล้วใครไป แหมไป
ใครบังคับให้เสพยาเนอะ ใครไปบีบปากแล้วเอายาบ้าแล้วบังคับให้ต้อยเขาเสพหรือเปล่าล่ะ
ป้าบอกว่าพอต้อยเสพยาบ้าเนี่ยมันก็หลอน ครอบครัวไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะ
อยากจะแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียส่วนเรื่องการประกันตัวก็ขึ้นอยู่กับแม่และภรรยาของต้อย
แต่เชื่อว่าก็คงไม่ยื่นประกันตัวก็อยากให้อยู่ในเรือนจำจะได้ตัดขาดจากยาเสพติดไปเลย

นึกว่าที่ประกันนั่นแหละแต่ว่าถ้าว่าไม่ไม่จับเรื่อง

ส่วนน้องที่เสียชีวิตน้องคิมน้องน้ำฝนน้องแพร่
นะคะคือคุณพ่อของน้องน้ำฝนไปพบตำรวจ

แม่ของน้องแพร่ก็มาพบตำรวจขอรับเอกสารและของใช้

ภายในกระเป๋าก็มีของใช้ส่วนตัวมีหนังสือเรียน
ส่วนโทรศัพท์มือถือตำรวจบอกว่าขอเก็บไว้ก่อน
เพราะว่าเป็นหลักฐานทางคดีด้วยค่ะ ครับ
ที่วัดถ้ำโกบนะฮะ
นี่เป็นที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของน้องคิมนะครับ
บรรยากาศเมื่อคืนนะฮะ
เมื่อคืนวานนี้นะฮะ เพื่อน
เพื่อนที่โรงเรียนก็ มาร่วมแสดงความอาลัยกัน
นี่ฮะ
วันจะลาลับไปก่อนไฟดวงนี้จะเลือนหายไป ฉันจะมีเธออยู่
ให้เธอรู้ในใจตลอด เสียงที่ลมได้พัดไป
กลับกลายเป็นเสียงแห่งความเงียบงัน
ให้ฉันและเธอได้เก็บ ความรักที่เรานั้นมีต่อกัน

เมื่อคืนนี้ที่งานศพของน้องคิมมาร้องเพลงให้นะฮะ

ที่มีการตั้งศพน้องคิมอย่างเป็นทางการด้วยนะฮะ
เนื่องจากก่อนหน้านี้มีศพตั้งอยู่ที่วัดสองศพนะครับ
แล้วยังติดเรื่องรอชาปนกิจอยู่นะ
วันนี้ก็เลยถือว่าเป็นวันตั้งบำเพ็ญกุศลศพวันแรกของน้องคิมนะครับ
ครอบครัวเชื่อว่า ถ้าจัดงานศพพร้อมๆกันเนี่ย มันจะเป็นเรื่องไม่มงคลเดี๋ยวจะมีผู้เสียชีวิตตาม
อันนี้ตามความเชื่อของคนในพื้นที่ด้วย เขาเลยตั้งศพไม่พร้อมกันที่วัดนะฮะ
คุณยายของน้องคิมบอกว่าผ่านมาสามวันแล้วยังทำใจไม่ได้นะครับ

หลานชายไม่มาหาคุณยายเลยคุณยายบอกไม่มาเข้าฝันอะไรเลย
ก็เลยคิดในแง่ดีที่ว่าหลานชายอาจจะไปสู่พบภูมิที่ดีแล้ว
ได้แต่บอกกับหลานชายว่าถ้าเป็นไปได้ชาติหน้าให้เกิดมาเป็นยายเป็นหลานกันอีก
ส่วนเรื่องที่ทางฝั่งของแม่ของผู้ต้องหาแม่คนก่อเหตุหรือว่าครอบครัว
จะมาร่วมงานศพน้องคิม คุณยายฝากบอกสั้นเลยนะฮะ
บอกอย่าดีกว่า อย่ามาเลยจะดีที่สุดนี่ฝากบอกผู้สื่อข่าวของเรามา
ท่านผู้ชมครับที่วัดพรุเตียว วัดพรุเตียวนี่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพน้องแพรนะฮะ
วันนี้คุณแม่นำกระเป๋าเป้นักเรียนของน้องแพร่ มาให้ผู้สื่อข่าวของเราดู
คุณแม่บอกว่า เห็นของใช้ต่างของลูกแล้วแม่ก็อดคิดถึงไม่ได้
ตอนที่คุยกับเราก็น้ำตาคลอเลยนะครับ นี่บอกกับคุณพัชรวรินทร์ผู้สื่อข่าวของเรา
บอกนี่กระเป๋าเป้ใบนี้นี่น้องแพร่เขารักของเขามากนะ สะพายติดตัวไปในวันเกิดเหตุด้วย
ในกระเป๋ายังมีสมุดมีหนังสือมีกระโปรงนักเรียนด้วยนะ จริงๆมีเสื้อนักเรียนด้วย
แต่มันเปื้อนเลือด นี่มีกระเป๋าของใช้ต่างๆคุณแม่ก็เลยเอาเสื้อนักเรียนลูกสาวเนี่ย ค่ะ
ใส่ลงศพไปนะฮะ ผ่านมาสามวันแล้วแม่ก็ยังทำใจไม่ได้นะฮะ มีลูกสาวคนเล็กอีกคนนึงนะฮะ
อายุสิบขวบนะครับ นี่น้องสาวของน้องแพร่ ชื่อน้องกระเพรา
คือน้องจะมาถามตลอดว่าทำไมต้องมีคนมาจุดทูบที่หน้ารูปพี่แพร่
หรือตอนรดน้ำศพเนี่ยนะฮะน้องก็จะคือแอบไปร้องไห้ไกลอะ
ขวบแล้วจะรับรู้ได้แล้วล่ะว่าเกิดอะไรขึ้นกับพี่สาว
ก็ต้องอยู่ให้ได้ค่ะ เพราะว่า
คือน้องแพลวเนี่ยเป็นฝาแฝดกับน้องแพร่นะฮะ
น้องแพลวบอกว่าหกโมงเช้าเมื่อวานนี้
เอา ข้าวมา ให้ แฝด ผู้พี่ ที่หน้า โรงศพ นะ คนที่ ทำ เขาค่ะสัก วันก็ต้องเจอเหมือนกัน เจอ
แล้วก็บอกกับแพร่บอกให้มากินข้าวเอาข้าวมาให้กินแล้วนะ
ตอนที่กำลังเดินกลับได้ยินเสียงเหมือนมีคนดึงเชือกเปิดปิดพัดลมฝาผนังศาลาที่ตั้งศพ
ไม่ใช่ตัวเดียวนะฮะสามตัวเลยนะ
น้องแพลวบอกได้ยินเสียงแบบดังคนดึงเชือกเปิดปิดพัดลมอะ
แต๊กอะสามตัวเลย
หลังจากที่บอกแพร่บอกเอาข้าวมาให้กินแล้วนะ
พอหันไปมองเนี่ยปรากฏว่าพัดลมปิดอยู่
และไม่มีใครอยู่แถวนี้ด้วย
เลยเชื่อว่า แพร่น่าจะมาส่งสัญญาณมาบอกว่า
รับรู้แล้วที่แพลวเอาข้าวมาให้
เพราะช่วงที่เอาเข้าไปให้เนี่ยคือมันยังเช้าอยู่มาก
ปกติพี่สาวจะตื่นสายนะถ้าเป็นวันหยุดเนี่ยนะ
แล้วน้องแพลวบอกว่าหลังจากนี้ไม่มีแฝดผู้พี่แล้ว
ก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยจะอยู่ยังไงเหมือนกัน
เพราะเวลาเห็นข้าวของเครื่องใช้ตุ๊กตามีสีชมพูของพี่สาวที่วางอยู่ที่หน้าโรงศพเนี่ย
น้องแพลวบอกนี่เห็นไหมฮะ คือยังไงก็อดคิดถึงไม่ได้เพราะว่าเป็นฝาแฝดกัน
ค่ะ ก็ต้องอยู่ให้ได้ค่ะ เพราะว่า เขาก็คงไม่อยากให้แบบห่วงอะไรแล้ว
ให้เขาไปแบบไปสบายที่เหลือข้างหลัง
คนที่ยังมีชีวิตอยู่เขาจัดการเองค่ะ
แล้วก็คนที่ทำเขาค่ะสักวันก็ต้องเจอเหมือนกันเจอแบบนั้นเลยค่ะ
เพราะว่ากฎหมายก็มีอยู่หนูอยากให้เอาออกมาใช้ได้แล้วค่ะ
เหมือนเข้าไปแล้วก็ได้ออกมาแค่ฆ่าคนก็ได้ออกมาแล้ว
แล้วก็แบบเขาก็คิดว่าเออถ้าทำอีกครั้งมันก็เหมือนเดิมมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ถ้าเกิดว่าไม่ประหารมันก็ยังเป็นแบบนี้เหมือนเดิม
เราได้คุยกับเพื่อนของน้องทั้งสามคนที่เสียชีวิตนะฮะ
เพื่อนของน้องแพร่น้องน้ำฝนแล้วก็น้องคิม
เพื่อนของน้องเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของกู้ภัยมูลนิธิประชาร่วมใจ
นี่ฮะ น้องโอ๊ตกับน้องโอม
น้องโอ๊ตที่อยู่ซ้ายมือที่สวมแมสอยู่นะฮะ
นี่น้องโอ๊ตอีกคนนึงน้องโอม
กับโอมบอกว่าพวกเขาเนี่ยเป็นกู้ภัยนะฮะ
คืนวันเกิดเหตุเนี่ยได้รับแจ้งเหตุ
ไปถึงที่เกิดเหตุ ต้องไปเก็บศพเพื่อนสามคน
แล้วโอมเนี่ยคนขวามือตัวสูงเนี่ย บอกกับคุณพัชรวรินทร์
แล้วผมเนี่ยไม่ใช่เป็นแค่เพื่อนนะ
นี่เป็นเป็นญาติเป็นลูกพี่ลูกน้องกับน้ำฝนด้วยนะ
หลังได้รับแจ้งเหตุตอนนั้นรีบไปที่เกิดเหตุทันที
เพราะได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิตอยู่ที่ริมถนนเนี่ยสามคน
ไปถึงนี่โอ้โหโอมบอกผมแทบช็อก โอ๊ตก็ช็อก
โดยเฉพาะโอมบอกนี่ทั้งเพื่อนทั้งญาติเลยนะ
นี่ต้องมาเก็บศพเพื่อนตัวเอง
น้ำตาครับเพราะว่ามันพูดอะไรไม่ออก ใช่ครับเพราะว่าสงสารเพื่อนด้วย แต่ทำอะไรไม่ได้
ขอให้หลับให้สบายครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเพื่อน เพราะว่า ผมทำเต็มที่แล้ว ครับ ขอให้ทั้งสามคน ไปสู่ภพภูมิที่ดี ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรทั้ง
แล้วก็รักและคิดถึงเสมอ นี่เห็นไหมโอมนี่นามสกุลฟุ้งเฟื่องนะฮะ
นามสกุลเดียวกับน้องน้ำฝนเลยนะครับ
พรุ่งนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการจะลงพื้นที่มาที่กระบี่นะฮะ
มาร่วมแสดงความอาลัย มาให้กำลังใจครอบครัวของน้องๆนักเรียนชั้นม หก

ส่วนทางคดีนะครับตำรวจสพเขาพนมบอกว่าตอนนี้แจ้งข้อหาเพิ่มกับในต้อยเพิ่มอีกหนึ่งข้อหานะครับ

ที่แจ้งเพิ่มคือเรื่องการเสพสารเสพติดขณะขับรถนะครับ
เดี๋ยวจะมีการสอบปากคำทางฝั่งของครอบครัวของน้องทั้งสามครอบครัวต่อไปนะฮะ
คือทางครอบครัวเองเนี่ยอย่างวันนั้นผมคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของน้องน้องน้ำฝน
บอกยังไม่ได้รับการติดต่ออะไรจากตำรวจเลยตำรวจบอกตอนนี้เอาทางฝั่งผู้ต้องหาให้เสร็จก่อน
และทางครอบครัวจัดการเรื่องงานส่งงานศพของน้องทั้งสามคนให้เรียบร้อยก่อน
จะเชิญมาพูดคุยแล้วก็ สอบถามเรื่องทางคดีความกันเพิ่มเติมต่อไป
คุณผู้ชมคะขอเพิ่มเติมอีกหน่อยนึงในต้อยผู้ต้องหาคนนี้ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ค่ะ
ที่เล่าให้ฟังไปว่าโอ้โหจับตัวมากว่าจะสอบปากคำได้ทำร้ายผู้ต้องหาคนอื่นในห้องขังบนโรงพัก
หลับสลบสไหลหลอนยังไม่ฟื้นพูดไม่รู้เรื่องวกไปวนมา
คำถามคือพอวันนี้นำตัวไปฝากขังที่ที่ศาล แล้วก็ต้องเข้าเรือนจำจังหวัดกระบี่ใช่ไหมคะ ครับ อ่าใช่ฮะ
เข้าไปในเรือนจำจะไปทำร้ายใครหรือเปล่าอะ จะยังไงจะ เออ
จะไปคลั่งไปทำร้ายผู้ต้องหาคนอื่นอะไรอีกไหมเนี่ย
ทีมข่าวถามไปที่ท่านอธิบดีกรมราชธรรมค่ะ
ถามถึงมาตรการในการดูแลพวกผู้ต้องขังที่เข้าไปใหม่อะไรแบบนี้นะ
ก็ได้ข้อมูลมาว่าเรือนจำจะขังเดี่ยวตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า สิบสี่ วันอยู่แล้วนะคะ ครับ
ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดกระบี่ก็บอกว่าพอหลังสิบสี่วันเนี่ย ในต้อยยังถูกขังเดี่ยวต่อค่ะ
เพราะเป็นคดีที่อัตราโทษสูง เกรงว่านักโทษคนอื่นที่อยู่ในเรือนจำ อืม
และอาจจะเป็นญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตสามคน จะมารุมทำร้าย ครับ
หรืออาจจะมีผู้ต้องหาคนอื่นที่อยู่ในเรือนจำไปรุมทำร้ายในต้อย

ไม่ได้กลัวในต้อยทำร้ายคนอื่นกลัวในต้อยจะโดนเอาเข้าไปในเรือนจำเนี่ยค่ะ

ใช่ค่ะแต่ก็เป็นมาตรการตามขั้นตอนที่ถูกต้องของเรือนจำอยู่แล้วนะคะ
ป้องกันโควิด สิบเก้า กักตัวก่อน แล้วคดีในอัตราโทษสูงเขาก็จะแยกออกไป ครับ
ท่านผู้ชมบอก งั้นขังรวมเลยไม่ได้เหรอคุณเขมสอน
ค่ะ แม่
ไม่รู้จะสัญหาคำไหนมา มาอธิบายความเป็นคนของผู้ชายคนนี้จริงๆนะ